ตานึกถึงไอ้แจ๊คแฟนฉัน นะเรื่องของแฟนฉัน ค่ะ
เรื่องของเรื่องคือพบรักกันตั้งแต่เด็กจากนั้นก็เติบโตมา
เป็นคนวัยประมาณสักสามสิบปีฮะสามสิบปีในที่นี้คือสามสิบปีจะร้อยห้าสิบ
อายุรวมกันเนี่ยอีกสามสิบปีจะหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วต่างคนต่างหกสิบรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบปี
แต่งงานกันอีกทีหนึ่งครับ เพราะอะไรใช้คำว่าแต่งงานกันอีกทีหนึ่ง

คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน งานนี้เจ้าบ่าวคือคุณอภิสิทธิ์ประสาน
อายุหกสิบปีเป็นอดีตนายกอบตหนองแสงที่อำเภอประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีส่วนเจ้าสาวนี่แห่ขันหมาก
มาสู่ขอเจ้าสาวคือคุณอารีช่วยนึก
อายุเท่ากันหกสิบปีเฮ้ยทำไมอายุเท่ากันอะ
ก็เป็นเพื่อนกัน อายุเท่ากันเพราะเป็นเพื่อนกัน ครับ
โคจรกลับมาเจอกันในช่วงวัยหลักแซยิตแล้ว
และที่สำคัญคนที่กั้นประตูเงินประตูทองเฮ้ยเพื่อนรัก
เพื่อนรักกันเลยเหรอเออวัยเดียวกันเลยฮะ
ปีเพราะเป็นเพื่อนเรียนปฐม มาด้วยกันเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนฮะ
บ่าวสาวคู่วัยหกสิบเนี่ยถือเลิกดีมากเลยฮะ
เลิกงามยามดีเก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่เก้ามกราคม
แต่งงานกันที่บ้านของฝ่ายเจ้าสาวนะครับงานนี้คึกคืนมาก
คือเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยก็หลักหกทั้งสิ้นเพราะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ทำพิธีไหว้วันพระบุรุษนะครับมีสินสอดเนี่ยหนึ่งแสนบาท
พิธีผูกแขนก็มีเงินรับขวัญถุง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ
ตำนานอธิบายใหม่และคนอธิบายจะเป็นคนอื่นไม่ได้
จากคู่บ่าวสาวยืนยันว่าอายุรวมกันเนี่ย

เพราะต่างคนต่างหลักหกทั้งคู่แล้วฮะ
รักกันมารักกันเลยเหรอหรือเพื่อนกัน
ไม่รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปฐม
เรียนปฐมแต่ต่างคนต่างเติบโตไปมีครอบครัว
แล้วจากนั้นโคจรนี่มันเป็นบุภเพ
บุภเพสันนิวาสโคจรกลับมาเจอกันอีกที
แล้วก็จะมาพบรักกันอีกครั้ง
อย่างเป็นทางการในวัยหกสิบปี
ฟังจากเจ้าบ่าวคุณประสานเจ้าสาวนะฮะคุณอารีครับ
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนค่ะ แล้วยังไงตัดสินใจมา ก็ ก็จากที่เห็นคือเขาน่าสงสารตรงครอบครัวที่ล้มเหลว ล้มเหลวทางชีวิตทุกอย่าง ก็อยากจะเป็นเพื่อน จะฉุดขึ้นมาให้แบบเหมือนเดิมนะคะ ก็ตัดสินใจคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ว่าจะจะดูแลจะดูแลกันและกัน

ก็เหมือนกันนะครับ

สมัยเรียนปฐมเลยแล้วโคจรมาเจอกันอีกทีนะครับ

และงานในงานใหญ่ระดับนายกอบจปราจีนบุรี

ก็เลยบรรยากาศยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่นะครับ

โคจรกลับมาเจอกันแล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิต

อายุเลยหกสิบกันมาแล้ว น่ารักทั้ง
น่ารักจริง ความรักไม่มีพรมแดนนะคะนี่บุพเพสันนิวาสนี่ช่วยกันตะบันหมากนะตอนนี้ ขนาดนั้นเลยนะฮะ